พรุ่งนี้ถ่ายสดทางไทยรัฐทีวีนะครับ

ติดตามรายงานได้จากคุณมนุชาเจอมูลครับ
พระพุทธรูปเนื้อสำริดสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่เมืองสงขลา
ขณะเดียวกันบรรดานักกีฬาจากหลายชาติในทวีปเอเชีย
ซื้ออุปกรณ์เล่นน้ำมาด้วยตัวเอง
กับคนท้องถิ่นที่ตั้งป้อมอยู่ข้างทาง
และลุยเล่นน้ำกับเพื่อนนักกีฬาในขบวน
หลายคนแปรเปลี่ยนสภาพจากนักตบลูกยางชายหาดสุดขรึม
มาดวนปืนฉีดน้ำกันอย่างสนุกสนาน
การเคลื่อนขบวนใช้เวลาราวๆหนึ่งชั่วโมงมาสิ้นสุดที่บริเวณหน้าพิพิธภัณฑ์พระธรรมรงค์
ซึ่งเป็นเวลาแห่งความทรงจำให้เหล่านักกีฬาต่างชาติ
ได้เห็นภาพบรรยากาศขนบธรรมเนียมประเพณีสงกรานต์วันขึ้นปีใหม่ไทย
พร้อมกับภาพที่พวกเขาคุ้นเคยจากคำว่า Water Festival

ก็ได้สนุกสนานกันเต็มที่กับการเล่นน้ำสงกรานต์นะคะ
ก่อนที่พวกเขาจะเตรียมตัวฝึกซ้อม
สิบเจ็ด ซึ่งจะเริ่มต้นขึ้นในวันพรุ่งนี้
ไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบเอ็ดนาฬิกาค่ะ

รายงานจากเทศบาลนครสงขลา